ข่าวเศร้าของวงการมวยโลกกับการเสียยอดมวยไปอีกหนึ่งคนแล้วครับ
เป็นนักมวยในยุคเก่าซึ่งผมก็ไม่ทันนะครับแต่ว่าเป็นยอดแชมป์โลกเลยครับ
ชาติชายเชี่ยวน้อยครับชื่อนี้หลายคนคุ้นกันดีครับ
หรือว่าชื่อจริงก็คือนาริสเชี่ยวน้อยอดีตแชมป์โลกสามสมัยนะครับ
เสียชีวิตหลังจากต่อสู้กับโรครุมร้าวมาอย่างยาวนาน
ก็เป็นผลพวงมาจากการชกมวยมายาวนานหลายสิบปี
ต่อมลูกหมากโตติดเชื้อในปอดนะครับแล้วอาการก็เริ่มซุดหนักลง

แล้วก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง
ครอบครัวก็ดูแลนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ

ชายก็เป็นอดีตแชมป์โลกไทยสามสมัยคนที่สองครับ
แสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของชาติชายชั่วน้อยอีกครั้งหนึ่งและทั้งหมดนี้